แบบสายซิ่งเหรอต้องเครื่องแรงเครื่องเท่หน่อย
ถ้าหากว่าใจเราเนี่ยนะชอบแบบความซิ่งชอบความแรง
แต่เงินมันไม่ถึงเนี่ยสิคะมันจะต้องทำยังไงดี
เอ๊ะคันนี้นี่เติมอะไรครับเนี่ย
อันนี้เติมแรงถีบนี่แหละค่ะ
แต่คุณดูค่ะแรงจะมาจากไหนนี่ไง
มีที่ปั่นให้พร้อมเสร็จสับเลยทีเดียว

ที่สตาร์ทไม่ใช่คันเร่งไม่ต้องเติมน้ำมัน

เรียกว่าถ้าอยากจะแรงอยากจะเท่ไม่ต้องเสียเงินหลักแสน
หลักพันคุณก็เท่ได้นะคะ

นำสิ่งของวัสดุของแต่งรถมาประกอบเอาละกัน
คือพี่คนนี้เขาได้หล่อโครงรถจักรยานยนต์ขึ้นมาใหม่
ฟิลรถแบบเท่รถมอเตอร์ไซคันใหญ่แบบนั้น

ปากมันจะมันจะลู่ลมมันจะไว
ไม่ใช่เรื่องของเรื่องคนซ้อนข้างหลังมันจะถลายลงมา

ไปดูหน่อยดีกว่าไหมว่าเท่แบบนี้มันใช้งานได้จริงเฟี้ยวขนาดไหนค่ะ
นี่ใช้ได้จริงเห็นไหม

คือรถปั่นไปซื้อแกง

ชิลค่อยไปนะ

ดีไม่ดีสะดุดหูสะดุดตาสาวที่อยู่ข้างก็ได้นะ

ใช่ไหมขอขึ้นซ้อนท้ายนิดนึงได้ไหมพี่
อยากไปกับพี่แบบชิลเลย

นั่งสูบกันอีกแป๊บนึงลง สูบก่อน

นะคะจริงเรื่องของเงินทองถ้าคนมีความพร้อมก็ทำได้

พูดถึงเรื่องของการดัดแปลงเป็นรถจักรยานยนต์ยังไม่ได้หมด